ตุการณ์ที่เกิดขึ้นเช้าวันนี้หน่อยนะครับในพื้นที่สำโรงใต้ที่สมุทรปราการนะครับ
ต้องบอกว่าเป็นบุญของเด็กคนนี้จริงทารกเพศชายนะครับท่านผู้ชมครับ
เช้าวันนี้มีชาวบ้านไปเจอถูกทิ้งเอาไว้ที่ท้ายรถกระบะ อยู่แถวแถวตึกแห่งหนึ่งนะครับ
ที่พระประแดงสมุทรปราการ ดูสิเห็นไหม เนี่ยสภาพแบบนี้เลยพี่อุ๋ยดูเนี่ย อืม
โชคดีนะมาเจอกันก่อนนะครับ พอเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ
เพราะว่าชาวบ้านเขาแจ้งเหตุมาว่ามีเด็กเนี่ยถูกวางทิ้งไว้ตรงนี้นะครับ
พบว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งรูปร่างทวมสวมเสื้อยืดสีชมพูใส่กางเกงขาสั้น
ลักษณะคล้ายอุ้มเด็กมีผ้าสีเหลืองห่อในมือนี่ฮะ
เหมือนกับผ้าที่ท้ายรถกระบะเลยนี่เห็นไหมเดินมาเห็นไหมฮะ
ไปที่ท้ายตึกที่มีรถกระบะจากนั้นผ่านมายี่สิบเอ็ดนาที
ผู้หญิงคนนี้เดินย้อนกลับมามือเปล่า ไม่มีแล้วผ้าสีหลงสีเหลืองอุ้มเอิ้มอะไรเนี่ยเห็นไหม
ตำรวจก็เลยไปหาผู้หญิงคนนี้เลยนะครับที่ห้องพักแถวนั้นนั่นแหละ
ไปตรวจที่ห้องของเธอเนี่ยเจอคราบเลือดบนที่นอนด้วย
ซึ่งผู้หญิงคนนี้ยอมรับว่าเด็กที่เอาไปทิ้งคือลูกของเธอเอง
เป็นเด็กทารกเพศชายนะครับอ้างว่าเอาลูกไปทิ้งเพราะไม่มีเงินเลี้ยงลูก
แล้วพอไปตรวจสอบประวัติย้อนไปเนี่ยผู้หญิงคนนี้เคยก่อเหตุแบบนี้มาแล้วนะครับ
เมื่อปีหกสาม เคยเอาทารกเพศหญิง ไปทิ้งที่หน้าร้านค้าแห่งหนึ่งในซอยสำโรงเหนือนะฮะ ซอยวัดสำโรง
นี่เป็นภาพเมื่อปีหกสามที่เคยเอามาทิ้งนะฮะแต่นี่ภาพปัจจุบันที่พาไปย้อนดูร่องรอยนะ
อ่านี่ ตอนนั้นก็มีคนมาเจอเหมือนกันโชคดี อ้าวนี่มีคนใหม่อีกแล้วลูกแล้วเอาไปทิ้งอีกแล้ว
นั่นปีหกสามนะที่ย้อนไปตอนนู้น นี่หกหก ทุกผู้ชมครับ โชคดียังไงรู้ไหมฮะ
คือวันนี้เนี่ยมีแมวนะชื่อเจ้าเสือนี่เห็นไหมฮะ เจ้าเสือนะ
เมื่อเช้าเนี่ยนี่คุณลุงบอกตีห้าเปิดประตูบ้านให้เสือเนี่ยเป็นแมวตัวผู้ที่เลี้ยงเนี่ย
ให้มันไปวิ่งเล่นตามปกติมันอะ พอออกจากบ้านปุ๊บมันกระโดดขึ้นหลังกระบะเลย
แล้วส่งเสียงร้องไม่หยุดเลย ก็เลยมาดูโอ้โหเจอเด็กฮะ ก็เลยโทรแจ้งหนึ่งหกหก
นี่รถกระบะคันนี้นะฮะเจ้าของรถกระบะนะครับบอกว่าตอนเจ็ดโมงเช้าพี่ชายไปเคาะประตูเรียกหน้าห้อง
บอกมีคนเอาเด็กมาทิ้งไว้ท้ายรถนี่ผมก็ถามว่าใช่ทะเบียนรถของผมหรือเปล่า
ถูกคันไหม เดี๋ยวเกิดจะผิดคันจะได้ไม่ต้องลงมาดู เขาก็บอกทะเบียนถูกต้องนะ ค่ะ อืม
ทะเบียนอะไรนะไหนดูหน่อยสิ รถกระบะคันนี้อะขอดูป้ายทะเบียนหน่อย เนี่ยเหรอคันนี้เหรอ
บ่อใบไม้รอลิงแปดเจ็ดห้าหกอ้าวเขาก็เลยอ้าวรถเขานี่เองเลยลงมาดู ค่ะ
สงสัยอยู่นะที่นี่มาถามพี่เขาบอกพอดีพี่เขามาว่ามีเด็กอยู่
หลังรถเขามาให้โชคแล้วเขาบอกงั้นอ๋อเขาบอกมาอย่างนี้ใช่ครับ.
ดีใจครับที่ไม่เสียชีวิต เราตอนแรกเราเข้าใจนึกว่าเสียชีวิตในรถเราใช่ไหม
ใช่ครับ ท้ายรถเราถูกไหม ตอนนั้นก็รู้สึกว่าเป็นกังวลเลย
เป็นกังวลเลยครับรีบลงมาดู มาเห็นข้อมูลกันเต็มรถกู้ภัยจอดอยู่ตรงนู้นนะ อ๋อแล้ว
แล้วเราลงมาปุ๊บเนี่ยรู้สึกว่าเด็กยังไม่ได้เสียชีวิต
ครับ ดีใจครับที่ยังไม่เสียชีวิตครับ แล้วรู้สึกดีใจไหมครับ
ที่ว่าเด็กได้มาอยู่ที่รถเรานะครับใช่ครับ
คือตอนนั้นเด็กเป็นไงบ้างพี่ปลอดภัยไหม
หมายความว่า ไม่ได้ถูกทำร้ายไม่ได้อะไร
ตอนนี้ทั้งแม่ของเด็กที่ก่อเหตุแล้วก็ทารกเพศชายเนี่ยฮะ
หนูน้อยคนนี้ฮะเจ้าหน้าที่นำตัวส่งโรงพยาบาลก่อนนะฮะ
ค่ะ เพราะว่าแม่เด็กเองก็ต้องไปรักษาอาการด้วยนะครับ
คลอดลูกมาเลยนะครับส่วนตัวแม่เด็กตำรวจก็มาอายัดตัวไว้แล้วนะครับ
เดี๋ยวอาการหายดีก็ต้องถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดีนะครับ
ข้อหาทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกินเก้าปีไว้ณที่ใด
เพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตนนะครับ
โดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแลก็ต้องถูกดำเนินคดี

แล้วจะทำอีกไหมล่ะพี่อุ๋ยคำถามอะ
มันก็ต้องเอาให้พร้อมนะไม่ใช่ว่าแบบแหม

หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องเข้ามาดูแลแล้ว
ก็ต้องถามตัวแม่เด็กเขาใช่ไหม